อะ move on ค่ะ move on มาที่งานนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะสาวเกรทการเก้านางเอกขาวโอโม่ของเราออกอีเวนต์
ไม่เจอนานคว้ามาอัปเดตกันหน่อยค่ะ
เมื่อวานเธอสวยมากสวยจนจึ้งเลยอะ
เมาส์มอยกันนิดนึงนะคะเรื่องแรกเลยเรื่องความรักค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะอย่างที่ทราบภาพนี้เลยค่ะนะคะ

เกรทบอกเลยนะคะว่าความรักเนี่ยไปได้ดีสุดนะคะ

เกรทบอกนะคะว่าคบคนนี้แล้วไม่เหนื่อยไม่ท้อ
แม่คนไหนท้อนะนะคุณผู้ชม
แม้จะยังไม่มองเรื่องการแต่งงานก็ตามนะคะ

จะเล่นใหญ่หรือเปล่าคุณผู้ชมจำได้ไหมคะภาพนี้

นะคะเดี๋ยวไปลองฟังเกรทดูนะคะว่าตกลงยังไงคะเนี่ย
เป็นความรักที่ทำให้เรามีสุขภาพจิตดีมีแรงมีกำลังในการทำงานได้เต็มที่มากขึ้น
เราไม่ต้องปวดหัวเรื่องความรักเราไม่ต้องปวดหัวเรื่องแฟนเหมือนเมื่อก่อน
ที่เราแบบเจ็บมาเยอะสุดโทรมแบบว่าใต้ตาค้ำอะไรอย่างนี้

ฉันถามแล้วว่าฉันบอกแล้วว่าปีนี้อย่าเล่นใหญ่นะคะ
บอกแล้วฉันจะเตือนแล้วนางก็บอกเหมือนกันว่าเออปีนี้คงไม่แบบคงไม่จัดอะไรแล้วล่ะ
หมายถึงว่าเพราะว่าด้วยสถานการณ์อะไรอย่างนี้ก็ไม่อยากรวมตัวกันเยอะ
ถ้าสมมุติเรารวมเราต้องมีการตรวจนะที่มันเออจริงจังอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็คงจะไม่ได้อะไรมากคิดว่านะ
เราก็ไม่รู้เขาเหมือนกัน แต่ฉันก็เตือนเขาไว้แล้วว่าอย่า นี่ อย่าเล่นเยอะ เขาบอก เออ อะ รอดูคุณผู้ชมนะ คะส่วนอีกเรื่องนึงค่ะช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาต้องยอมรับตรงๆนะคะสาวเกรซเป็นคนหนึ่งที่คอนเทนต์เยอะมาก คุยกับนกบ้างแต่งตัวหลากสีสันตัดต่อคลิปสารพัดนะ คะเกรซบอกตรงๆพี่เหนื่อยมาอืม ยิ่ง ห้ามยิ่งยุหรือเปล่า เดี๋ยวเผื่อมีเซอร์ไพรส์ตู้มต้ามขึ้นมาทำไงอะ เออค่ะ เออจริงค่ะเออ ก เหนื่อยแต่ก็สนุกนี่แหละค่ะ เออ
แก้เบื่อได้ดีเลยล่ะค่ะงานนี้เจ้าตัวบอกนะคะว่า
อาจจะทำแบบจริงจังมากกว่าเดิมค่ะเพราะทำแล้ว
เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะงานรีวิว
รีวิวมาแบบรัวเลยนะจ๊ะใช่
ก็ชอบทำไงเป็นคนชอบคือเป็นคนชอบเสพ

ทำเองหมดค่ะฉันคุมตัดตีสองค่ะ

เล็งเป็น ศูนย์จุดสอง วิอย่างเงี้ย
มันต้องแบบเป็นหลักเสี้ยววิมันถึงจะแบบ
มันถึงจะดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีคิดอยู่เหมือนกันว่า
แล้วก็ละครที่ถ่ายสองเรื่องก็คือสรวง
ฉันชอบการตอบของเกรทมากเลยอะ
รีราเหมือนแบบเพื่อนสาวเราอะสรวนรวยหยุดอย่างนี้
จะเล่าให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายไง
เกรสเขาก็น่ารักกับพี่นักข่าวทุกคนนะคะ